คุณผู้ชมคะเจ้าของร้านขายหมูที่ถูกลักพาตัวนานสองวัน
ตอนนี้ยังไร้ร่องรอยนะคะ

ทางญาติญาติเนี่ยก็โพสต์อยากจะให้คนช่วยตามหาตัวกันหน่อย

ยืนยันว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ

จันจวงได้เล่าวินาทีที่คนร้ายลักพาตัวนางจิรภาหอทรัพย์

แม่ค้าขายหมูในตลาดน้อย
รื่นรมเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์

ก็บอกว่าน่าจะมีการถูกสะกดรอยตามมาจากตลาดไนท์บาซ่า
ขณะที่ในโลกโซเทียลก็มีการโพสต์
มีการแชร์ข้อความแชร์รูปภาพ
อยากจะให้สังคมช่วยกันตามหา
จากการสอบถามตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์

เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพยานหลักฐานในเบื้องต้น

รวมทั้งรู้ตำหนิรูปภัณฑ์รถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนสาเหตุต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าไม่นานจะสามารถจับตัวคนร้ายไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้อย่างแน่นอน